ทีนี้มาดูเรื่องนี้ที่มุกดาหารค่ะ
งานบุญทีไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
งานบุญบ้างไฟนะคะวัยรุ่นตีกัน

ก็คือวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างถิ่น
ไม่พอใจกันแล้วก็ตีกันค่ะ

รุ่นสองกลุ่มค่ะตอนแรกต่อยกันก่อน
จากนั้นเอาไม้มาเป็นอาวุธฟาดใส่กัน

ตอนหลังกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่ใส่เสื้อสีแดงอะค่ะ

วัยรุ่นเสื้อสีน้ำเงินที่ล้มลงไปนอนกับพื้นนะคะ

แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนะคะ
พอตำรวจมาถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พอตรวจสอบมีรถของชาวบ้านบางส่วนเสียหาย
มีคนเจ็บค่ะไม่รู้เป็นฝ่ายไหนนะคะ
เอาตัวเลขรวมก่อนคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ก็คือสามคนที่ต้องหามส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวาน
บริเวณเวทีรำวงในงานบุญบ้างไฟ

ไม่ว่างานอะไรวัยรุ่นมันต้องมาดื่มเหล้า

วันนี้นะคะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่

ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

วัยรุ่นสองกลุ่มไม่พอใจกัน
ก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นอีกกลุ่ม

บอกว่ายังไม่มีใครแจ้งความ

ทรัพย์สินเสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์
เอาไว้ได้นะจะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุ

อาจจะตีกันแบบนี้ตำรวจก็น่าจะ
ดำเนินการได้นะคะเพราะว่าภาพหลักฐาน
การยกพวกตีกันมันชัดเจนมาก